ตำรวจได้คุมตัวทางด้านของหมู่ยะผู้ต้องหาฆ่าแฟนสาว
แล้วก็เผาอำพลางศพไปฝากขังนะคะส่วนทางด้านของญาติผู้เสียชีวิต
ก็ยังข้องใจถึงเรื่องของการแจ้งข้อหาติดตามทั้งหมดได้ในรายงานนี้เลยค่ะ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาควบคุมตัวสิบตำรวจเอก
ปิยะนาโควงหรือหมู่ยะส่งฟ้องฝากขังต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และรู้กฎหมายแต่กระทำความผิดเอง
ระหว่างตำรวจนำตัวหมู่ยะออกจากห้องขัง
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามแต่หมู่ยะปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชน
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเสนีพาชอบ
รองสารวัตรสอบสวนสพพระนครศรีอยุธยา
เปิดเผยว่าหมู่ยะไม่มีอาการเครียดกินข้าวได้นอนหลับ
ซึ่งตลอดการควบคุมตัวมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่สิบเวร
คอยดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีการพูดคุยปลอบใจ
กลัวผู้ต้องหาจะคิดมากและคิดสั้น
ระหว่างนำตัวฝากขังต่อสารไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัว
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในปั๊มแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอวังน้อย
ซึ่งเป็นจุดที่หมู่ยะแวะซื้อน้ำมันในปั๊ม ยี่สิบสาม

หมู่ยะขับรถตำรวจตราโล่บรรทุกศพผู้ตาย
แวะปั๊มน้ำมันจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อ
ก่อนจะลงจากรถไปถามพนักงานในปั๊ม

เพื่อซื้อขวดน้ำห้าลิตรหนึ่งขวด

จากนั้นไม่นานหมู่ยะได้เดินไปเทน้ำเปล่าทิ้งใต้ต้นไม้
แล้วนำขวดเปล่าไปบรรจุน้ำมันดีเซล
จากช่องจ่ายน้ำมันช่องที่สามจำนวนหนึ่งร้อยบาท

แล้วเดินไปเดินมาอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่มีพิรุษ
ก่อนจะขับรถคันดังกล่าวออกจากปั๊ม
ขณะเดียวกันญาติของนางสาวฝนได้เดินทางมาทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณบริเวณบ้านพักตำรวจ
ในตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา
โดยได้เชิญพระพิสุสงฆ์จำนวนหนึ่งรูป
มาทำพิธีสวดดวงวิญญาณภายในห้องพักชั้นล่าง

โดยทางญาติทุกคนได้จุดทูปหนึ่งดอก
เพื่อเรียกดวงวิญญาณผู้ตายไปยังวัดเสนาสนาราม
ในตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา
หลังจากนั้นทางญาติได้เดินทางไปที่วัด

โดยในวันนี้ทางญาติสบายใจมากขึ้น
หลังตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้
ด้านน้องสาวลูกพี่ลูกน้องของนางสาวฝน
ยังติดใจการเสียชีวิตของนางสาวฝน

และไม่เห็นรายละเอียดของพยานหลักฐานทางคดีทั้งหมด
รวมถึงไม่ได้ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหา

ยังขัดแย้งกับพฤติการในการก่อเหตุ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน